คือเพิ่งเคยฟังคำอธิบายทางวิชาการเออมันมีชื่อแบบนี้
แต่จริงแล้วเราเจอกันบ่อยมากเกือบทุกเดือน
ปีหนึ่งมีตั้งหลายหลายเคสเคสแบบนี้
เพียงแค่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการทำ
แต่จริงเคยมีอันหนึ่งที่เพิ่งเป็นข่าวไป

อ่า ตัวเจ้าของบ้านได้ไหม

ก็เขาเข้าใจว่าเป็นความผิดของเขา

ส่วนใหญ่แล้วมันจะเอาไปเชื่อมกับเรื่องของทางจิตวิทยา
เกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์เวทมนต์ร่างทรงอันนี้เจอบ่อย
ผมเคยเจอบางคนหมดเป็นร้อยล้านก็มี
แล้วร่างทรงบอกว่าเขาร่างทรงมาเป็นร่างทรงนู้นร่างทรงนี้
แล้วก็ขอตีเพราะว่าคุณเคยมีบาป
มีเวรกรรมมาแต่ชาติปางก่อนขอทุบขอตี
เศรษฐีที่มีเงินเป็นหลักร้อยล้านก็ยอมให้ทุบให้ตี
คนรอบข้างเห็นว่าทำไมทรัพย์สินมันเริ่มหมดเริ่มหมด
เขาก็เลยพามาดำเนินคดีซึ่งมันมีออกมาเรื่อยเลย
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงจังหวะที่คนมีความอ่อนแอทางจิตใจอยู่

ส่วนมากที่ผมจับได้คือจะมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่
เป็นหลักเลยและจะมีความอ่อนแอในช่วงนั้น
เขาก็พยายามเอาบางอย่างมาแทนมาทดแทน
แต่อันนี้หนักกว่าคือชวนไปทำธุรกิจด้วย
เข้าใจว่าอาจจะเอาเงินทั้งหมดของชีวิตไปลงในธุรกิจของเขา
พอมันเงินมันไปจมอยู่จะถอนก็ถอนไม่ได้
พอเดินหน้าต่อปุ๊บก็โดนสะกดจิตแบบนี้

เขาพยายามใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวให้เชื่อเชื่อตามมากกว่า

นี้ไม่ได้หนักที่สุดนะเคสหนักกว่านี้มันก็มี

ก็อย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่ไงครับเคสของน้อง ฟ้า อ๋อ น้องฟ้า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี